ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

สนับสนุนโดย All New
Mitsubishi Pajero Sport Design for Perfection แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจพูลสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

อะไรเหรออะไรดีเหรอ

แล้วหน้าก็ไม่มันด้วยไม่ต้องการทิชชู่

มันก็หลุดออกหมดสิมันเหมือนภาพวาดไม่เติมสีไง

ถ้าไม่ให้ลองก็ไม่ง้อก็ได้เดี๋ยวพี่กาวไปง้อป้าพี
เองก็ได้ เดี๋ยวให้ป้าพิมพ์เนี่ยนะเขาลองให้เราดูเลย ดีไหม ค่ะในช่วงแม่บ้านติดเรท งอน
วิธีรัดกำจัดเครื่องสำอางนะคะโดยแผ่นทำความสะอาด
ที่พี่กาวถือเมื่อสักครู่นี้มันน่าสนใจมาก
เพราะว่าผู้หญิงเรานะกว่าจะเช็ดเครื่องสำอางออกเนี่ย
รู้ไหมต้องมีสำลีมีคลีนซิ่ง
แล้วพวกคลีนซิ่งเนี่ยนะต้องมีแยกด้วยนะ
รอบดวงตาปากใบหน้าโอ้ยมันเยอะมาก
ใช่แล้วนี่ไงพี่กาวก็เลยจะทำให้เรื่องที่มันยุ่งยากเนี่ย
มันกลายเป็นเรื่องที่มันง่ายดายมาก
ด้วยแผ่นเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอาง
มีมาให้ดูสองตัวเหมือนเดิมเลยค่ะคุณน้องค่ะ
และคุณผู้ชมด้วยนะคะ คือเพิ่มเติมก็แค่ปาด
ก็สะอาดไร้เมคอัพแล้ว
มาดูที่ตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้เลยค่ะ สีส้มอันนี้นะคะ ชื่อว่า Beauty Formula Apricot Extract มี อ่าตัวแรก มีแอปริคอตด้วย
คอตด้วยแผ่นเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางผสมสารสกัดแอปปิคอต

เออ ฮะ ดีไหม?

ง่ายได้มีส่วนผสมหลักของเขานะอุ๊ยหอมมากเลยอะ

ส่วนผสมหลักก็คือสารสกัดจากผลแอปปิคอตนั่นเองนะคะ
ช่วยกำจัดแบบน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้าของเรา

ดี ดีเลิศเลยแล้วนะแล้วคือมันจะไม่แห้งตึงด้วยนะมันจะชุ่มชื้นนะคะ
แล้วก็สิ่งสกปรกต่างที่แบบว่าอยู่ในแบบว่าบนผิวหน้าของเรานะคะ
มันจะแบบเกลี้ยงเกลาเครื่องสำองเครื่องสำอางนี่หายเกลี้ยงเลย
แล้วผิวเนี่ยนะก็คือแบบสดชื่นด้วยไม่แห้งตึงด้วยนะคะ

ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปทดสอบบนผิวหน้ากันบ้าง
จะลบเครื่องสำอางกันแบบว่าหลุดหมดจดกันแบบจะหรือเปล่า
ซึ่งใบหน้านี้นะคะก็ต้องยกหน้าที่ให้ป้าพิมค่ะ

กลับมาพบกับป้าพิมในช่วงสวยแซ่บเวอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนี่ยนะคะบอกเลยว่ายุ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึง
วิธีลัดกำจัดเครื่องสำอางกันนะคะ

แผ่นทำความสะอาดผิวหน้านะคะ
แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องสำอางจากใบหน้าของเรานะคะ
โดยที่แบรนด์แรกเลยนะคะคือ

อย่างแรกเลยนะคะ ขอพิสูจน์กลิ่นก่อนนะคะ
มีกลิ่นหอมของเอพิคอร์ดจริง ๆ นะคะ

แล้วยังคงกลิ่นเอาไว้นะคะ

นี่จะเป็นแผ่นแรกนะคะต้องบอกว่า
เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยนะคะ
นุ่มละเอียดกว่าประเภทที่เป็น

หลายท่านอาจจะเคยใช้ประเภทที่เป็นแผ่นเช็ดตัว

แต่ประเภทที่เป็นแผ่นทำความสะอาดเช็ดผิวหน้าเนี่ยนะคะ

ไม่มีน้ำหยดหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ
ค่อนข้างจะหมาดพอสมควรนะคะสำหรับตัวนี้
ลองเลย ลองเลย ลองเลย ลองเลย
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น

เดี๋ยวให้พักก่อนไงเดี๋ยวให้ลองช่วงหน้าดีไหม
เพราะว่าช่วงหน้านี่มีอีกหนึ่งตัวที่มารีวิวด้วย อ๋อ

แม่บ้านประจันบาน